ด้วยเป็นคนแรกด้วยค่ะก็ตื่นเต้นแล้ว
ดีใจมากๆค่ะ วันนี้จะมีโชว์อะไรพิเศษไหมครับ
ไม่ได้มีโชว์อะไรค่ะแต่ว่าเราก็มาร่วมกันพูดคุยเพราะว่าเออที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ได้มีการไปถ่ายทำที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ไปทำกับข้าว

มีเรื่องราวของทั้งพระจันทร์แล้วก็พระอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวนะคะ
เขาแบบใช้พลาสมาไฮเทคเซรามิกสามารถ

ไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย

แต้วก็มีการแบบเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าไปร่วม งาน ทำแบบนี้ค่ะ ใช่ก็ล่า ทำไมอะ

ก็มีค่ะอย่างล่าสุดไปสวิตเซอร์แลนด์มา
เห็นการทำงานว่ากว่าจะมาเป็นนาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยแบบต้องใช้

ก็เห็นความตั้งใจแล้วก็ใช้เวลา
จะมีงานแบบอีเวนต์อื่นๆนะคะที่แบบเราต้องไปทำหน้าที่ในฐานะ ก็อาจ

ยังไงก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันใช่
ล่าสุดโซบี้ใช่ไหมคะมีการรี
อีกรอบหนึ่ง ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ นั่นสิทำไมไม่มาอย่างเงี้ย
ได้ชวนเราได้ชวนเปล่า คะชวนชวนชวนก็เอ่อชวนกันก็ทุกทุกครั้งที่ที่มาเจอกันก็พยายามจะให้ครบ
กันค่ะ แต่ก็อาจจะติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นทริปกระทันหันนะคะแบบกระทันหัน
ก็กระทันหันทุกครั้งนะใช่กระทันหันทุกครั้งค่ะ อืมเขามีแบบขอโทษเพื่อนไหมคะแบบอุ๊ยเสียดายไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นมากันหมด ก็ก็ไม่ถึงกับขอโทษมัน
ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรค่ะเพราะว่าครั้งนี้ไม่มาครั้งหน้าเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกได้
ตอกย้ำว่าความเป็นเฟอร์บี้ยังอยู่เนาะแก๊งเรายังโอเคอยู่ใช่ไหม

ก็คือเหมือนเราก็ชอบทำกิจกรรมโดยเฉพาะเรื่องการกิน ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็สามารถไปได้เรื่อยๆ อย่างเมื่อคืนแบบแฟนๆของทุกคนก็มากัน
ค่ะ ก็มากันครบค่ะ เป็นไง เขาแบบทุกคนก็ดูเข้า

โอเคค่ะ เรื่องกินทุกคนเข้ากันได้ดีมาก

อยากไปไหนกันไปไปมาแล้วเป็นยังไงบ้าง จะมีทริปของแก๊งที่แบบทั้งแฟนทั้งเพื่อน
ไม่อยากสัญญาเลยไม่รู้ว่าจะไม่ได้ไปหรือเปล่า แอบแอบแอบคิดกันบ้างไหมว่า

คิวแต่ละคนอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่รู้ว่า

ล่วงหน้านานมาก แสดงว่าที่ผ่านมาก็แบบล่มบ่อยเหมือนกันใช่ไหมทริป ๆเออ ไม่ไม่ไม่บ่อย

คบก่อนครั้งแรก อืม
ค่ะ ค่ะ ธุรกิจ มันกระทบมาถึงเรายังไงบ้างไหมคะ ตัวแฟนเรายังไงบ้าง สำหรับตัวแต้วเองเลยเนี่ยก็ก็มีบ้าง
มีในหลาย ๆ กระแสที่แบบว่า เอ้ย
ทำไมแบบยังไม่ทำอย
ว่าไม่ได้มีปัญหา อย่างก็มีหลายกระแสก็เป็นห่วงแต้วในการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ไม่ได้ไม่
ได้เป็นห่วงตั้งแต่เพิ่งเพิ่งมาเป็น

ว่าการตัดสินใจที่เราเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ก็มีคนพูดถึงตั้งแต่ตั้งแต่
มันลดทอนความเชื่อมั่นในตัวเรา มากมายขนาด

สึกนะคะแต้วไม่ได้รู้สึกว่ามีความ

ในสัญญาของการเป็นบอสร่วมกับพรีเซนเตอร์ตรงเนี้ยกี่ปีคะแต้ว ก็ถ้าถ้ารวมทั้งหมดเป็นสองปีค่ะ ใช่ก็ตอนนี้อยู่ในปีที่สองในส่วนของปีที่สอง อย่างฝั่งนู้นพอ

อนาคตอะไรอย่างนี้ไหมคะ ไม่มีนะ

โอเคนะก็โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างการทำงานร่วมกัน
การทำงานร่วมกันก็เอ่อ เราก็ชัดเจนในเรื่องของการทำงานว่าใครทำอะไรบ้างแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องผลประโยชน์อะไรก็มีระบุใน
แล้วตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างคะ สถาน
การก็ก็ยังไม่ไม่ได้ดีขึ้นมากค่ะ
มันด้วยหลาย ๆ อย่างแบบเหมือนแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะ
ใช่ก็เราก็อยู่ในช่วงที่แบบเหมือน คุมคุมเกมกัน
อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ดูสถานการณ์ไป กลัวไหมคะว่าเรื่องธุรกิจในครั้งนี้จะส่งผลกับเรื่องชื่อ

คือไม่ไม่ได้กลัวอะไรอะค่ะ
เพราะคือแต้วรู้สึกว่าอยู่กับตอนเนี้ย

แล้วก็แก้สถานการณ์กันไปเฉพาะหน้าดีกว่า
แล้วก็แล้วเราก็รู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่
มันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่แบบไม่ดี

การที่สร้างอาชีพให้กับให้กับ
คนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเจอปัญ

อันนี้มันมันเป็นที่ตัวแต้วแบบว่า

แล้วก็ความเป็นไปได้ของบริษัท ความเป็นไปได้ของผลิตภัณฑ์ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง
ก็ต้องมาคุยกันอีกที ให้มันผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ก่อนดีกว่า

โอเคขอบคุณค่ะ